คือมีวัยรุ่นผู้ชายคนนึงเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ

ปรากฏว่ามีวัยรุ่นอีกหมู่บ้านมาทำร้าย

เดี๋ยวนี้เพิ่นยิงเจ้าของเองครับ ผมเห็นโอครับ
มันนี่ปืนบอกเดียวครับที่ยิงออกข้างครับ
นี่ครับผู้เสียสีแดงๆครับนี่ครับกำลังไปครับ
นี่ค่ะชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
จังหวะที่ชักปืนออกมายิงรถขับผ่านพอดีคุณผู้ชมเลยมองเห็นไม่ชัด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ
หน้าวัดบ้านธาตุที่จังหวัดร้อยเอ็ด
มีคนเจ็บหนึ่งคนเป็นผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงด้วยค่ะ
ถูกทำร้ายที่ศีรษะมีบาดแผล
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่หน้าวัดบ้านท่าจุดที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ได้ไปเจอกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุผู้ช่วยนรงค์
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็พานักข่าวไปดูเลย
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุหมู่บ้านจัดงานบุญบ้างไฟ
ไม่ได้มีการแห่ไม่ได้มีขบวนอะไร
เพียงแค่จุดบ้างไฟแล้วก็ทำบุญกันภายในวัด
ตอนเกิดเหตุตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทำพิธีอยู่ในวัด
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะนะแต่ก็ถามถ่ายจากชาวบ้าน
ได้ข้อมูลมาว่าผู้ชายที่บาดเจ็บ
เป็นวัยรุ่นมาจากบ้านน้ำคำซึ่งก็คือวัยรุ่นต่างถิ่น
มาร่วมทำบุญด้วยแต่ตอนเดินออกจากวัด
ถูกกลุ่มวัยรุ่นบ้านเหล่าซึ่งเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นอีกกลุ่มนึง
ยกพวกมารุมทำร้ายมีการชักปืนออกมายิง
และกระสุนไปโดนผู้หญิงที่มาด้วยกัน
หมายความว่ากระสุนไปโดนพวกเดียวกันเอง
กับฝั่งที่ยิงก็เลยได้รับบาดเจ็บไป
แล้วก็มีวัยรุ่นชายโดนต่อยจนได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวเลยไปหน่อยบ้านน้ำคำ
คุณแม่บอกว่ามีคนโทรศัพท์มาบอกว่าลูกชายถูกกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็มีการเอาปืนมายิงใส่ด้วย
แล้วก็มีการต่อยกันลูกในหัวแตกเย็บตั้งสิบเข็ม

ตอนที่อยู่โรงพยาบาล นี่คือแผลเขานะคะ
ศีรษะเนี่ยเย็บไปเยอะเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นแผลที่ศีรษะที่ปากไปอีกสอง

ตอนที่อยู่โรงพยาบาลกลุ่มวัยรุ่นบ้านเหล่า

พยายามจะเคลียร์นะ พยายามจะมาเคลียร์
แต่แม่บอกว่าลูกชายแม่เจ็บขนาดนี้
ไม่ถามเลยเจ็บไหมรักษานานไหม
ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวดูแล

แม่บอกว่าคือลูกชายแม่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจหรือว่าทะเลาะกับเขามาก่อน
แบบนี้มันทำกันเกินไปค่ะ
ตอนนี้อาการของลูกชายล่าสุด เห็นเหตุการณ์ในโรงพยาบาลเนาะ บ้านนี้ ต่างคนต่างไปหาหมอเขาก็พาคนถูกยิงไปแม่ ครับ
ก็พาลูกชายไปก็เลยว่าพวกโตหูจักอยู่บ่
ตีคนผิดได้ยังนี่ บ่ผิด คันว่าอยู่บ้านนำข้ามเอาบัตร
ก็สิตีบอกมันก็บ่ยอมเกินก็เหตุอยู่ตอนตีอยู่ในนี่แม่ก็คิดว่า เออ มันสิมันสิเข้าใจผิดกันตี

ล่าสุดผู้ก่อเหตุได้ทยอยติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.อาจสามารถนะคะ
ตำรวจจะแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นและข้อหาตามพรบอาวุธปืนค่ะ